ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านของ
ผอกองการศึกษาเทศบาลตะบนคลองขุดที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ค่ะ นะมีผู้ชายคนหนึ่งมาที่บ้านเนี่ย
แล้วอยู่ดี มาเอาน้ำมันเนี่ยมาสาดใส่รถเขานะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาก่อนนะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตอนนี้คือมาเอาเรื่องเขาแล้วนะแต่ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
เจ้าของบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้มาถึงมาถามหา
ตำรวจคนนึงว่าใช่บ้านตำรวจอะไรคนนี้ไหม
ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่กลับถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาเผาบ้าน
แล้วขี่รถหายไปสิบถึงสิบห้านาที ย้อนกลับมาอีกรอบนึง
เอาน้ำมันมาสาดใส่รถเก๋งเขา นี่ฮะคันนี้ฮะ ค่ะ
นี่ตอนที่มาถามนะฮะใช่บ้านของตำรวจนายนี้ไหม
บอกไม่ใช่ บอกไม่ใช่ครับอะไรอย่างนี้
ไม่พอใจฮะอยู่ดีก็ไม่พอใจ ขู่บอกเดี๋ยวจะกลับมาเผาบ้าน
สักพักหายไปสิบถึงสิบห้านาที ย้อนกลับมาก็คือภาพก่อนหน้านี้นะฮะ เอาน้ำมันเนี่ยมาสาดใส่
รถเก่งเขาที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วทุบกระจกรถด้วย
จนรถเนี่ยเขาเสียหายนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะตอนทุบนะฮะแล้วน้ำมันที่เอามาสาดเนี่ย
คือสีรถมันพังเสียหายนะ เอาน้ำมันมาสาดใส่สีรถเนี่ย ค่ะใช่
พังเสียหายหมดนะครับแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ หนีหายไป
นี่คือรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน ล่าสุดเที่ยงวันนี้ครับ

ติดตามตัวคนก่อเหตุได้แล้วเพราะภาพในกล้องวงจรปิดมันก็ชัดเหลือเกิน ค่ะ
แต่ต้องเบลอหน้าไว้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าเขามีอาการทางจิตประสาท
นี่ฮะไปตามตัวได้แล้วนะครับอยู่ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตะมนต์คลองขุดนี่แหละ
อายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
คือเขาบอกว่าเขาเมาเขาจำอะไรไม่ได้แล้วก็พูดจารักษณะเลอะเลอะเลือนหน่อย
เหมือนมีอาการทางจิตประสาท เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
แรกยังไม่รู้ว่ามีอาการทางจิตประสาท บอกว่าไปตรวจปัสสาวะหน่อยนะ
ไปห้องน้ำไปเอาปัสสาวะมาตรวจเรื่องสารเสพติดหน่อย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เดินไปถึงห้องน้ำไปทุบกระจกห้องน้ำของโรงพักนี่ฮะ
ดูสิ แตกหมดเลย เจ้าหน้าที่ต้องคุมตัวมาแล้วก็พาไปนั่งสงบสติอารมณ์
นี่ฮะบอกให้ไปปัสสาวะเพื่อจะตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดหน่อย ทุบกระจกแตกหมดเลย
ส่วนเจ้าของบ้านนะครับก็คือผอพรอนันต์เนี่ยก็มากับภรรยา
มาดูตัวผู้ก่อเหตุที่สพเมืองสตูนนะ
แต่ก็ไม่สามารถพูดคุยกันรู้เรื่องอีกเขาเหมือนกับพูดจา เลอะเลอะเลือนวกวน
จับใจความอะไรไม่ได้เลยนะฮะซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยฮะ
นี่ฝั่งภรรยาของพอบอกว่าเอาละจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วก็
ถือว่าก็สบายใจนะเพราะว่าถ้าจับไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาก่อเหตุอะไรอีกนะครับ
แต่ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาเขาไปบำบัดรักษา
พี่รู้สึกปลอดภัยขึ้นนะ แต่ถามว่าพี่ติดใจเรื่องทรัพย์สินพี่ไหม
พี่ไม่ได้ติดใจเรื่องทรัพย์สินพี่นะแต่พี่อยากจะให้ตำรวจพาเขาไปรักษา
พาเขาไปบำบัดให้เขาหายจากอาการที่เขาเป็นนะคะ
คือทางเจ้าของรถพอเขารู้ว่ามีอาการทางจิตประสาทเขาก็เลยไม่ติดใจเอาความนะฮะ อ่า ค่ะ
ไม่ได้แจ้งความอะไรนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะส่งตัวไปบำบัดรักษาตามขั้นตอนกันต่อไป
แต่ก็ต้องตรวจเรื่องของสารเสพติดก่อนนะคือถ้าพบสารเสพติดมันก็จะมีข้อหาที่ต้องแจ้งติดตัวไปด้วย